ที่ตอนนี้มีขุนพลที่หลงไหลในเสียงเพลง

ไม่ว่าจะเป็นตัวจิ๋วเสน่ห์ล้น

ต้องยอมให้ใจฉัน

หมายถึงใครเก็บทรงไม่อยู่ คะ เก็บ ทรงไม่อยู่
และสัปดาห์หน้าเสียงของใครที่กรรมการกำลังตามหาอยู่
ความเหนือชั้นในการแบ่งลมหายใจได้ดีมากเลยนะฮะ

ลีลาแบบไหนที่กรรมการประทับใจ

ขาด ทุกวันเสาร์หกโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง